เรามีที่ดินอยู่ในมือเราละสองหมื่นบาทเราได้แน่

ปลูกผักหาอาชีพเสริมค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม

ที่เข้ามากับสามีสามีเป็นคนร้องสามีก็ผอมเหลือเกิน
ล่าสุดนี้ส่งข่าวมาให้เราได้รู้ว่าได้ขาใหม่แล้ว
เขาส่งมาให้ว่าได้ขายแล้วขอบคุณมาก
เดินสะดวกแล้วก็หายเจ็บแล้วเดินทำมาหากินได้อย่างสะดวก
นี่นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเราเต็มใจเราภูมิใจที่จะทำให้นะครับ
สำหรับนักสู้ชีวิตทุกท่านนะครับกลับไปแล้วมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในทางดีขึ้น
หรือว่าอะไรยังไงส่งข่าวกลับมาให้เราทราบกัน
เราจะได้รู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำรายการนี้ต่อไป
พร้อมที่จะช่วยเหลือเยียวยานักสู้ชีวิตคนต่อไปนะครับ
ตัวเธอเองมีความฝันค่ะคืออยากจะเก็บที่แห่งความทรงจำไว้
นั่นคือที่ที่เธอเกิดแล้วก็เป็นที่ที่ครอบครัวเติบโตมาด้วยกัน
นะคะคุณย่าเนี่ยเอาไปจำนองไว้เพราะว่า
ด้วยไม่มีเงินมารับประทานมาดูแล
มาใช้จ่ายในครอบครัวเพื่อดูแลพวกเธอนั่นแหละค่ะ
ครับเธอก็มาออกรายการเราแล้วเป็นหนึ่งครั้งนะครับร้องได้แล้วสองเพลง
น้องจอยร้อง ได้ครับ
ตอนนี้มาพบกับตัวจริงของเธอเลยนะครับน้องจอยนะครับ
เด็กหญิงที่สู้สุดใจเพื่อถ่ายถอนบ้านของพ่อผู้ล่วงลับครับเชิญครับ ที่เดิมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตรงกลางเป๊ะเลยตรงนี้
ขอต้อนรับน้องจอยเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต เป็นครั้งที่สองบนเวทีแห่งนี้
เช่นเดิมค่ะจอยก็มากับคุณย่านะคะแล้วก็แฝดพี่ใบเตยแฝดน้องใบตองสวัสดีค่ะ

ก่อนหน้านี้จอยก็อยู่ในที่ที่จอยอยากจะได้ถ่ายถอนนี่แหละถูกไหมฮะก่อนจะไปอยู่บ้านคุณย่า

ทำไมอยู่ดีถึงย้ายไปอยู่บ้านคุณย่าลูก
ก็พอพ่อเสียก็เลยย้ายไปอยู่บ้านย่าเพราะว่าถ้าอยู่คนเดียวมันโดดเดี่ยว

เลี้ยงใบเตยใบตองแล้วก็น้องหนุ่ม

ที่คุณย่าไม่ได้เลี้ยงเราถูกไหมครับเพราะว่าเราก็มีคุณพ่อแล้วก็คุณแม่

ณตอนนั้นคุณย่าเองก็ลำบากไหมคะคุณย่าเลี้ยงหลานสามคน
ซึ่งรายได้มาจากคุณแม่ของน้องภูคนเดียว

แล้วก็ต้องรับจอยไปอยู่อีกคนนึงตอนนั้นเห็นพอคุณพ่อเขาเสียชีวิตเนี่ยคุณแม่รู้สึกยังไง
ก็เสียใจก็บอกแม่ของเขาว่า บอกแม่น้องจอยว่า เองไม่ต้องไปไหนหรอก เองอยู่กับลูกเองนี่แหละ
ช่วยกันทำมาหากินไปถ้ามีเงินจะได้ปลูกกระท่อมใหม่แล้วแม่ถ้ามีเงินแม่ก็จะได้ช่วย
ค่ะอันนี้อยู่มา
อยู่มาเขาก็บอกว่าจะอยู่กับลูกจะไม่ไปไหน ผลสุดท้ายไม่กี่วันเขาบอกว่าเขาไปเจอคนที่ดีแล้ว ก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องปล่อยเขาไป
จอยทุกวันนี้ช่วยคุณย่าทำอะไรบ้าง
ก็แต่ก่อนก็ช่วยล้างจานรับจ้างล้างจานเสิร์ฟอาหาร

วันละห้าสิบบาท

เราก็เลยไม่ได้ไปไปทำ ค่ะ

วันเสาร์อาทิตย์หรือว่าตอนเย็นหรือว่าอะไร?

ถึงบางทีก็สามทุ่มสี่ทุ่ม

ครั้งที่แล้วจอยร้องไปได้สองเพลง

ปลูกผักหาอาชีพเสริมค่ะ

ยังไม่มีเงินยังไม่มีอะไรจะปลูกบ้านก็ทำอย่างอื่นไปก่อนนะต้องการแปดหมื่นคือต้องการ
ห้าเพลง วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ
ถ้าเพลงนี้จอยไม่มั่นใจ สามารถใช้ตัวช่วยได้นะคะ
แต่ถ้าหยุดพอแล้วไม่ไหวมันกดดันเหลือเกิน
ได้เงินถ่ายถอนบ้านและขอรับสองหมื่นก็ได้
ตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุด

ถ้าสู้แล้วตัวช่วยล่ะครับถึงเวลาหรือยัง

ใช้ค่ะ
ใช้ค่ะ

แผ่นที่สองค่ะ
สองนะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ

จอยในสถานการณ์นี้ถ้าร้องผิดได้หนึ่งคำ
สำหรับแผ่นป้ายตัวช่วยไม่เพียงพอ

แต่ถ้าหนูมั่นใจว่าหนูจะร้องผิดแค่คำเดียว

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ

เพราะตอนนี้มีอยู่แล้วสองหมื่นบาทนะครับ

จะรับสี่หมื่นบาทในเพลงนี้นะครับ

เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่นบาท

เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน
บ่ได้ขยันหมั่นเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่
การบอกการบ้านบ่เคยมี ข้อสอบเสียออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้
วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวาน นั้นเป็นบุญบานใด
นด์บายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อ

บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ

อยากเป็นผู้สาวอาย

แหมเพลงนี้ ไม่ง่ายนะ

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องจอยร้อง
ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต